พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสะแก้วมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
เมื่อมีเด็กนักเรียนหกคนเขาลงไปเล่นน้ำ
ที่ฝ่ายกั้นน้ำแก้มลิงบ้านด่านนะคะ
เขาลงไปเล่นน้ำกันหกคนแล้วก็ปรากฏว่าน้ำเนี่ย
มันค่อนข้างจะลึกพอสมควรแล้วก็เด็กจมน้ำ ค่ะ
แม่ของเด็กแฝดกระโดดลงไปช่วยนะแต่ปรากฏว่าช่วยมาได้แค่สาม
เด็กเสียชีวิตสามตัวแม่ที่ลงไปช่วยเนี่ยก็แทบจะเอาตัวไม่รอดก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกัน
หลังจากนั้นเนี่ยกู้ภัยก็ช่วยนำศพขึ้นมาได้แล้ว ก็ช่วยมาได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าแล้วครอบครัวของคนที่เสียชีวิตเนี่ยทั้งพ่อทั้งยาย
พอเห็นร่างของเด็กที่เสียชีวิตก็ร้องไห้แทบขาดใจ

นี่คือนางน้อยค่ะเป็นย่าของเด็กหญิงนพมาศมีอาสาหรือน้องครีมอายุสิบสอง
อยู่หมู่ห้าตำบลบ้านใหม่หนองไซอำเภออรัญญประเทศ

ได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยอรัญญประเทศนะคะว่ามีเด็กนักเรียน
ไปเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตสามคนในบริเวณนี้
ที่เกิดเหตุชาวบ้านเป็นร้อยคนเลยคุณผู้ชม
ไปยืนดูหน่วยกู้ภัยงมศพนักเรียนที่จมน้ำ
ลากไปลากไปแล้วก็ไปเกี่ยวศพของน้องครีมขึ้นมาได้
จากนั้นนายสุเทพมีอาสาพ่อของน้องครีม

พอเห็นศพลูกสาวคุณผู้ชมเข่าสุดนะคะ
นางน้อยย่าของน้องครีมก็พอเห็นก็ร้องไห้

จากการสอบสวนเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เพราะว่าน้องหกคนเขาลงไปเล่นน้ำกัน
เป็นผู้ชายสามคนเป็นผู้หญิงสามคน
แล้วก็ทั้งหกคนถูกน้ำพัดไปอยู่กลางฝ่ายเลย
ในหกคือเด็กหญิงปรีชยาปรัชใช้เสืออายุสิบเอ็ดปี
กับคู่แฝดเด็กหญิงปรัชญาประวีใช้เสือถูกน้ำพัดไปด้วย
แต่แม่ของเด็กแฝดคู่นี้คือนางวาสนาบรรทูลกระโดดลงไปช่วย
แต่ช่วยได้ไม่หมดคุณผู้ชมจมไปหกช่วยมาได้แค่สาม
อีกสามคนคือเด็กหญิงปรัชญาประวีและเด็กชายธวัฒน์บรรทูล
และเด็กหญิงนพมาศก็จมหายไป
หลังจากนั้นก็กู้ขึ้นมาได้กู้ศพขึ้นมาได้อีกสามนะคะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันหน่อยสำหรับน้องๆที่จมน้ำนะคะ ยืดออกไป เออ อ๋อแล้วแล้ว เอ่อทำไมถึงไปถึงกลางคลองเลยอะ น้ำ พัดไป มาเล่นน้ำมันไหลใช่ ไหม เออเล่นน้ำไหลแม่มาด้วยไหมมีผู้ปกครองมาด้วยใช่ไหมมีผู้ปกครองมาด้วยนะแต่ก็ยังช่วยได้แค่นี้ แม่ช่วยได้คนหนึ่งช่วยคนเนี้ยขึ้นมา แล้วแม่เข้าไปช่วย
เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าแม่ของน้องฝาแฝดเนี่ยกระโดดลงไปช่วยช่วยมาได้สาม
แต่ฝาแฝดเนี่ยช่วยมาได้หนึ่งไงคนที่เป็นแฝด อีกคนหนึ่งจมอยู่นะคะ

เหตุการณ์นี้มีเด็กชายที่รอดชีวิตคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย รีบที่จะว่ายน้ำขึ้นฝั่ง
เพราะว่ากลุ่มเพื่อนที่จะจมน้ำเขาก็พยายามจะเอาตัวรอดนะคุณผู้ชม
พยายามกอดรัดฟัดเหวี่ยงพยายามที่จะแบบอยากจะดึงตัวเองขึ้นมาให้ได้
แล้วก็ตัวเองก็เลยไปตามให้คนมาช่วยนะคะ
สุดท้ายอย่างที่บอกว่าช่วยเด็กไว้ได้แค่สามแล้วก็ต้องช่วยแม่เด็กที่ลงไปช่วยด้วยนะ
คือแม่เด็กที่ลงไปเนี่ยก็จะหมดแรงเหมือนกันนะคะ
สุดท้ายก็เป็นเหตุสลดที่เด็กเสียชีวิตไปสามคนค่ะ